เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เทศกาลต่างปีใหม่สงกรานไม่ค่อยได้หยุด

คุณหมอที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะเป็นแพทย์หญิงค่ะ
ป่วยหนักมากต้องให้น้ำเกลืออยู่
แต่สรุปสุดท้ายดึงสายน้ำเกลือออกเลยค่ะ
มาผ่าตัดคนไข้ถึงสามรายด้วยกัน
อันนี้เป็นคุณหมอนะคะ แต่ยังอยู่ อืม
คุณหมออยู่ในสภาพคนป่วย
แต่ว่าจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
เป็นเรื่องที่เปิดเผยออกมาจากนายแพทย์อารักษ์วงวรชาติผอโรงพยาบาลสิชล
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะโพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวบอกว่า
หมอแพทย์หญิงท่านหนึ่งล้มป่วยเนื่องจากมีไข้สูงหนาวสั่นปวดหัวมาก
กินยาประคับประคองอาการหลายวันทนไม่ไหว
ขอนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเลย
แต่หน้าที่และความรับผิดชอบจำเป็นต้องถอดสายน้ำเกลือ

แต่คุณหมอเหลือฉันเหรอฉันต้องพร้อมแล้ว
ถึงบ่ายจากนั้นคุณหมอไปให้น้ำเกลือต่อ
ผอโรงพยาบาลบอกว่านี่ชีวิตจริงไม่ใช่นิยายไม่ใช่ละครนะครับ ครับ
ยกย่องคุณหมอนะคะอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของคุณหมอเช่นเดียวกัน
เป็นคุณหมอที่ไปประสบพบพานเกี่ยวกับอุบัติเหตุแล้วก็ลงไปช่วยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายบายพาสเส้น สี่ศูนย์สาม อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
อุบัติเหตุก็คือรถเก๋งชนรถจักรยานยนต์
คนที่มากับรถจักรยานยนต์เป็นผู้ใหญ่สองคนเด็กหนึ่งคนเจ็บสาหัสค่ะรวมสาม
ชายเสื้อเขียวในภาพนี้นะคะเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอขออภัยค่ะตำบลห้วยใหญ่จังหวัดชลบุรีและมีแพทย์หญิงอีกหนึ่งคนไม่ทราบชื่อ
ขับรถผ่านมาพอดีเหมือนกันค่ะเข้ามาช่วยประถมพยาบาลกระทั่งหน่วยกู้ชีพมาถึง
นำผู้ป่วยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลได้ถือเป็นภาพที่น่าประทับใจคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็ถ่ายภาพนี้เอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียชื่นชมคุณหมอทั้งสองท่านค่ะ